สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ โอ้โห
เพลงติดพันธุ์นะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ
มีเรื่องราวดีมาบอกนะครับ
เพราะว่าวันนี้มีมวยคู่เด็ด

เชิญชมได้เลยครับ
นี่คือมวยเด็ดแห่งปีผลเปเตรียมห้ามแพทย์สนามเตรียมพร้อม
มัดมาแข้งมาจัดจ้านใครที่ไม่ได้ชมเสียดายแย่เจอศอกเจอศอกเจอศอก
ตีตีตีตีอยู่ไม่อยู่เอ้าเป๋เป๋เป๋เป๋แล้วครับ
ดูเดือดจริงๆมวยคู่นี้
สายซาเล้งต้องบันทึกไว้นี่คือการแข่งขันซาเล้ง
ทั้งสองคันก็โมดิฟายมาเต็มที่แหละครับ งานนี้วัดใจกัน
เตรียมตัว ยังยังยัง ผีเสื้อเหลืองต้องกลับมาตั้งต้นใหม่นะครับ
ตั้งหลักอีกครั้ง เตรียมตัว แม่พี่เสื้อดำก็ใจร้อนจริงๆ
เอาคราวนี้เตรียมตัวใหม่จับตาเตรียมตัวไป
ผมเป็นวัวครับชอบกินย่าเป็นชีวิตจิตใจ แต่ลูกกลมๆทำให้ผมเปลี่ยนไป
เจ้านายผู้หญิงจะพาผมซ้อมเตะทุกวัน เจ้านายผมน่ารัก ผมถึงขยันเตะหน้าดูครับ
อ้าวอ้าวเดินมาก็เหนื่อยนั่งพักทั้งคนทั้งน้องหมา
พัดฟรีให้ตัวเองพัดให้น้องหมาด้วยนะจ๊ะคนร้อนน้องหมาก็ร้อนช่วยเหลือกันไป
น้องหมาชอบใจเย็นสบายแถมมีรอยยิ้มส่งให้อีกต่างหาก
คนกับสัตว์ผูกพันน่ารักจริงถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
แม่เห็นแบบนี้ก็อยากเป็นน้องหมาจังเลยนะครับคุณผู้ชม เห่ามาทันทีเลยนะครับ
หมดเวลาแล้วครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐแม่เพลินแบบนี้
ทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ